กู้ภัยกำลังเร่งรีบเพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้หญิงตั้งครรภ์แล้วก็กำลังจะคลอดนะคะ
แต่ปรากฏว่าหวิดจะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยไปเจอรถกระบะกลับรถตัดหน้ากระทันหันค่ะ
นี่เป็นจังหวะที่รถกู้ภัยเพียวเยียงไทยศรีราชานะคะคือเขาก็กำลังเร่งเครื่องเลยจะไปช่วยมีผู้หญิงตั้งครรภ์กำลังจะคลอดนะคะที่บ้านที่ตำบลหนองขามศรีราชาชลบุรีค่ะเหยียบไปเต็มที่แล้วปรากฏว่าระหว่างทางอะค่ะมีกระบะสีดำเนี่ยค่ะ
เราทำลูกศรไว้ให้ดูกลับรถค่ะแล้วตัดหน้า โอ้กู้ภัยก็หักรถหลบนะคะ
แต่โชคดีที่แม่จังหวะได้ก็เลยไม่เกิดอุบัติเหตุไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
เขาก็ไปต่อไปช่วยเหลือนางสาวหอมมาลินีบำรุงผลที่เจ็บท้องแล้วก็สุดท้ายเธอก็คลอดลูกในบ้านเป็นทารกเพศหญิงนะคะ
แข็งแรงนะคะส่งเสียงร้องดังเลยค่ะแม่เนี่ยเอาสายเอาด้ายผูกสายสดือไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการปฐมพยาบาล
นำส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมานะคะท้องนี้ของนางสาวหอมมาลินีเนี่ยเป็นท้องที่สามจริงๆแล้ว
กำหนดคลอด ห้า กันยายนค่ะแต่ว่าปวดท้องแล้วก็คลอดก่อนกำหนดค่ะ
ซึ่งก็นี่แหละค่ะสุดท้ายทุกอย่างก็เป็นไปโดยราบรื่นแต่กู้ภัยเขาก็เหมือนกับว่าอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์
กับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ฝากเตือนนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเจอระหว่างทางกู้ภัยนะ
กู้ชีพกู้ภัยก็ขอความร่วมมือหลบได้ก็ช่วยหลบก่อนนะคะ
จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุไม่อย่างนั้นก็จะเกิดความเสียหายเพราะว่าก็มีผู้ป่วย
หรือว่าคนที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน รออยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ครับฮะ